ช่วงห้าทุ่มสิบเอ็ดสิงหาคมที่มีรถเบ้นคันหนึ่งผู้หญิงขับ
แล้วก็โหไล่ชนรถคันอื่นไปเรื่อยเลย
ตำรวจมาก็พยายามจะพุ่งชนแล้วก็ หนี ไปแบ บวนเป็นกิโล สี่สิบสาม กิโล หนึ่งชั่วโมง แข่งด่างเมาแล้วขับใช่ครับ
แล้วคนเสียหายเพียบเลยนะคะสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ถูกดำเนินคดี
เธอบอกว่าเธอเมา เธอ เครียด เพราะว่า ธุรกิจของเธอมีปัญหามีคู่ กรณีนะคะ เมาแล้วขับค่ะ
ถูกโกงเงินไปเป็นล้านอะไรแบบนี้สุดท้ายนะคะผู้เสียหายเขาก็ทยอยกันไปแจ้งความเพิ่ม
วันนี้ค่ะมีผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ไปแจ้งความเพิ่มอีกหนึ่งคน
คือบาดเจ็บด้วยรถเสียหายด้วยสรุปมีผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้
ที่เข้าแจ้งความ ห้า ราย สนบางซื่อ สาม นะคะ สภ.รัตนาธิเบศร์
เพราะว่าเขาวนไปหลายพื้นที่ค่ะครับรายแรกที่เขาแจ้งความคือเจ้าของรถ
ด้าสีขาวคันนี้นะคะนางสาวพิชยาลากูลเขาบาดเจ็บด้วยรถเสียหายด้วย
จุดที่เกิดเหตุคือถนนกำแพงเพชรหนึ่งขาออกมุ่งหน้าแยกรัชโยธินนะคะ
ผู้เสียหายอีกรายคือรถจักรยานยนต์ที่เข้าแจ้งความวันนี้ล่ะค่ะ
ทางลงสะพานข้ามแยกกำแพงเพชรนะคะก็คือเขตจตุจักรกรุงเทพ
ผู้เสียหายรายที่สามนายกษิดิตเพชรนินขี่รถจักรยานยนต์
ถนนผลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพ
ผู้เสียหายสองรายในพื้นที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
ก็มีผู้เสียหายที่ถูกชนเป็นรถยนต์ค่ะจุดกลับรถ
หน้าการไฟฟ้าสาขานนทบุรีคนนี้ยังไม่ได้แจ้งความ
นายวิรัติคงจีนเป็นคนขับ ครับนายสุชาติมหาดไทยนั่งมาด้วย
ก็อยู่ใกล้กันแล้วก็เหมือนกับไปชนคันอื่นต่อนี่
นางสาววิชุดาวิทยาสินทนาอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนก่อเหตุนะคะเมื่อวานก็ขอโทษผู้เสียหายทุกคน
ชดใช้ค่าเสียหายสามีของเธอก็บอกว่า
ตัวภรรยาเขาก็เหมือนกับเมาแล้วก็เครียดด้วย
ตัวสามีไม่ได้อยู่ด้วยนะคะตอนเกิดเหตุภรรยาขับรถคนเดียวอืม
แล้วก็ตัวผู้หญิงคนนี้ตัวนางสาววิชุดาคนก่อเหตุคนนี้
เขาบอกว่าให้มองในมุมของเขาด้วย
ตอนที่เขาขับรถแล้วก็ไปชนแล้วก็หนีไปเรื่อยอะนะ
มีกลุ่มรถจักรยานยนต์ประมาณสิบห้าคันขี่ตามเข้าไป
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก็ดำเนินคดีกับตัวนางสาววิชุดา
แต่ว่าในมุมของนางสาววิชุดาเองจะแจ้งความกลับคนที่ทำให้เธอเจ็บก็ได้
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะเบื้องต้นสามีก็ยื่นประกันตัวไป วงเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาท
ทีนี้ค่ะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่รถเบ้นสีดำวิ่งไปชนคันโน้นคันนี้ไปเรื่อยเนี่ยนะ
ชั่วโมงสี่สิบสามกิโลเนี่ยนะ นายสุภโชคจันลายสดผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ตอนที่เขาไปรับแฟนที่ผนโยธินซอยสิบสอง
เห็นว่าตำรวจกำลังขับรถไล่ตามรถเบ้นสีดำมาเขาก็เลยบันทึกภาพเอาไว้แล้วก็สดผ่านเฟซบุ๊ก
ทีมข่าวก็เลยไปคุยมาคนนี้ค่ะ
ก็ตามไปเรื่อยๆ อ่าตามไปเรื่อยๆ จะดูว่าเขาจะจอดตรงไหนสุดท้ายเขาก็ไม่จอดทีเนี้ยผมก็เลยต้องแบบไลฟ์สด
ก็คือเพื่อเป็นหลักฐานด้วยอะไรด้วยนะครับผมเผื่อว่าบางคนเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วถูกชน
เราไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานอะไรไปอ้างอิงกับตำรวจได้ผมก็เลยแบบเออพยายามตามให้ถึงที่สุด

รถที่ตามไปเนี่ยคือรถบางคันซีซีมันน้อยก็เลยตามไม่ทันผมก็เลยแบบต้องนำไปก่อน
เพราะว่าบางทีเขาหลบหนีบางทีเราจะไม่รู้ว่าเขาจะไปช่องทางไหน
ขับยูเทิร์นขับย้อนสอนแล้วก็พยายามจะขึ้นทางด่วนแล้วผมก็ไปกั้นไว้
เราย้อนไปดูพฤติกรรมของนางสาววิชุดานักธุรกิจหญิงที่ขับรถเบ้นสีดำแล้วก่อเหตุกันนิดนึงนะคะ
ทุ่มสิบเอ็ดสิงหาคมค่ะก็ขับรถไล่ชนรถของคนอื่น
แถวแถวแยกแครายนนทบุรีมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตเข้าถนนกำแพงเพชรไปโผล่แยกสะพานควาย
กลับรถไปเจอตำรวจจราจรจอดรถอยู่ฝั่งขวาเพื่อสกัดจับทั้งเคาะรถทั้งดึงประตูเธอก็ขับฝ่าตำรวจมานะคะ
จนเกือบถึงแยกสะพานควายก็มีตำรวจจราจรสกัดอีกรอบนึงจอดรถจักรยานยนต์ขวางเธอก็ชนจนล้มจนรถล้มอะค่ะแล้วก็ฝ่าออกมา
มุ่งหน้าตรงไปแยกจตุจักรไปเจอพลเมืองดีใช้รั้วเหล็กล้อมรถเอาไว้ให้หยุดรถ
แต่เบ้นดำคันนี้ก็ไม่หยุดขับชนมุ่งหน้าไปเตาปูนแมนชั่น
ใช้เส้นทางเข้าถนนกำแพงเพชรลงอุโมงค์ตรงแยกสะพานดำเลี้ยวขวาเข้าเตาปูนแมนชั่น
จุดนี้ตำรวจเอารถไปจอดขวางด้านหน้าแต่ก็ยังไม่ยอมนะคะตำรวจถึงขั้นกระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถนะคะ
จากนั้นขับต่อไปอีกหนีต่อไปอีกเลี้ยวออกข้ามสะพานไปสามแยกเตาปูนมุ่งหน้าบางโพ
กลับรถเข้าทางสวนจตุจักรแล้วก็มีช่วงหนึ่งผ่านหน้าไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ตัดเข้าถนนผลโยธินหน้ากรมการขนส่งทางบกขึ้นสะพานข้ามแยกกำแพงเพชร
อุโมงสะพานดำแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าเตาปูนแมนชั่นรอบสอง
สุดท้ายตรงนี้ถูกคนล้อมเอาไว้ได้ สี่สิบสามกิโลค่ะคุณผู้ชม
ชั่วโมงนึงค่ะห้าทุ่มรถก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ
ก็เลยเนี่ยขับวนอยู่แบบนี้สี่สิบสามกิโล
หลังเกิดเหตุนายชัชวัลคงอุดมชัดเตาปูนก็มาช่วยเจรจาด้วยนะคะ
จนสุดท้ายคนขับรถเบ้นสีดำคันนี้ก็ลงมาจากรถ
แล้วก็อยู่ในความสงบแล้วก็ถูกดำเนินคดี ครับ
คดีนี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองพื้นที่ค่ะก็คือสนบังซื้อกับสพรัฐนาธิเบสนะคะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่าก็จะสอบปากคำผู้ก่อเหตุร่วมกับตำรวจสนบังซื้อ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเมาแล้วขับไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ล่าสุดเมื่อช่วงสองทุ่มอะค่ะ นางสาววิชุดาคนขับเบ้นสีดำเนี่ยก็ไปกับสามีนะคะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่มาเจรจาเป็นเจ้าที่ประกันรถนะคะเจรจากลายเกลี่ยกับคู่กรณี
เพื่อที่จะรับผิดชอบค่าเสียหาย
มาทำให้สังคมเดือดร้อน แต่ทีนี้ทางนั้นความเครียดของเราอะ มันก็มีที่มาที่ไป ซึ่งมัน เป็นเหตุ ที่เกิดมาระยะ เวลาหนึ่ง ครับ อบเชย สวสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่
ซึ่งเราก็กำลังดำเนินคดีกับคนที่คดโกงฉ้อโกงเงินบริษัทเราไปอะค่ะ ซึ่งถ้าปัญหาตรงนี้มันเคลียร์เสร็จทุกอย่างแล้ว
เราก็ดำเนินธุรกิจตามปกติ ในส่วนความผิดที่ได้ก่อกับสังคม

ตอนนี้สภาพจิตใจพี่ดีขึ้นบ้างยังครับ
เรากำลังอยู่ในช่วงการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ
เพราะเราก็ทำคดีที่มันผิดพลาดไป
แต่ก็ยอมรับค่ะยอมรับผิดทุกอย่าง
นี่ไม่รวมเรื่องที่ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานอะไรพวกนี้อีกนะฮะ